เมื่อวานนี้วันลอยกระทงโอ้โหระทึกกันกลางสยามเลย
สยามสแควร์วันไฟไหม้คุณผู้ชมค่ะ
แล้วคือไหม้ในช่วงเวลาแบบประมาณสักทุ่มนึงอะเนาะ
คนกำลังโอ้โหไปกินโค้งกินข้าวอยู่ตรงนั้นกันเยอะมาก
ควันเขาบอกว่าพวยพุ่งออกมานี่คนวิ่งหนีตายกันโอละหมานเลย

แบบนี่นึกว่าไหม้ทั้งห้างเลยนะคะเนี่ยจริงแล้วเนี่ย ใจกลางเมือง
ใช่จริงแล้วเนี่ยมันไหม้ที่ชั้นห้าซึ่งเป็นร้านต้นเพลิงเนี่ย
เป็นร้านสไตล์ปิ้งย่างปิ้งย่างเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โชคดีนะคะที่หลังจากที่เกิดเหตุไฟไหม้ปุ๊บ
สัญญาณไฟดังไม่นานนะคะเจ้าหน้าที่เขาฝึกกันมาดีเขาเตรียมความพร้อมเขาก็รีบเข้าไป
ควบคุมไฟไปดับไฟนะคะก็ดับไฟได้ทันท่วงทีค่ะแต่คนที่อยู่แถวนั้นน่ะ
ที่เดินอยู่ในห้างอะหนีตายกันโอละหมานเลยเนี่ยค่ะที่ร้านต้นเพลิงเขาก็มาดับฟงดับไฟกัน
แล้วก็มาตรวจสอบกันนะคะเขาบอกว่าความเสียหายเนี่ยโชคดีมากจริงจริง
เสียหายแค่บริเวณฝ้าเพดานแล้วก็พื้นที่ด้านล่างประมาณหนึ่งเมตรในร้านต้นเพลิงเท่านั้นแหละ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและไม่มีใครเสียชีวิตนะคะผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
อยู่เขาก็เห็นกลุ่มควันมันลอยลงมาจากช่องระบายอากาศบริเวณฝ้าเพดาน
ก่อนที่สัญญาณเตือนมันจะดังเสียงดังลั่นเลย
คนที่อยู่ในห้างก็วิ่งแตกตื่นเลยเพราะทุกคนรู้ดีว่าเสียงนี้ไม่ปกติแล้ว

คนก็วิ่งออกมาบ้างขับรถหนีออกจากห้างบ้าง

ใช้เวลานานมากนะคะกว่าจะหลุดออกมาจากบริเวณนี้ได้
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ระบุสาเหตุค่ะว่า
สาเหตุของการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้จริงแล้วเนี่ยคืออะไรก็อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะคะ